เดี๋ยวจะพาไปจิบชาจิบกาแฟ
ร้านนี้โอ้โหอร่อยมากแล้วก็บรรยากาศดีคุณผู้ชม
อยู่ไหนอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
ลงใต้กันไปไปสุราชไปสุราช

ร้านนี้เห็นไหมเล่าโอ้โหร้านชานาโม
เดี๋ยวชาอะไรคุณ
ชานโมชื่อร้านเขา
เขาดัดแปลงรถยนต์คันเล็กเป็นร้านค้า
อยู่แถวริมทางคุณผู้ชมครับ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงทางเข้าตลาดศรีท่าข้าม
เขตเทศบาลเมืองท่าข้ามอำเภอยุพิน
จังหวัดอำเภอพุนพินขออภัย
อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
เขาบอกว่าในช่วงค่ำของทุกวันนะครับ
ร้านชานโมเนี่ยนะฮะคนเต็มเลย เพียบเลย อืม
แล้วก็มีมุ้งแบบนี้ไว้บริการด้วย

แล้วก็ตื่นตาตื่นใจให้กับลูกค้า

นางสาวธนวัลลำภาษีอายุสามสิบสองปี
เจ้าของร้านเผยว่าเปิดร้านมาได้เพียงแค่สามเดือนนะครับ
แรกก็เปิดร้านแบบปกติทั่วไป

ก็เลยคิดอะไรแปลกใหม่
เพื่อไอเดียดึงดูดลูกค้า

ปิ๊งไอเดียปั๊บขายดิบขายดีเลยทีเดียวครับ
ที่แรกเปิดร้านน้ำชาอยู่ด้านใน
ไม่ใช่ไม่เชิงร้านน้ำชาก็คือขายกาแฟอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทำไมของเราอร่อยแล้วมันไม่มีคน

ก็เลยนึกว่ามันต้องคลีเอทอะไรสักอย่างแล้ว
ก็เลยย้ายสถานที่แล้วก็มาตรงนี้
ก็เลยเออลองมาขอขอทำดูอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบหาหาแล้วบังเอิญไปเจอว่า
ทำไมช่วงนี้ยุงมันเยอะอะไรอย่างนี้
แล้วแบบเออควรจะมีมุ้งไหม

เสิร์ชหาดูก็ไม่มีร้านน้ำชากางมุ้งอะไรอย่างนี้
ก็เลยเป็นชากางมุ้ง

ลูกค้าก็แบบเฮ้ยมุ้งคืออะไรอะไรอย่างนี้
ก็มามาปากต่อปากอะไรอย่างนี้ อืม
บอกตรงนี้เลยนะว่าชากังมุ้งเนี่ยผมไม่เคยได้ยิน

เฉาก๊วยอร่อยด้วย
อันนี้ชากางมุ้ง

เด็กชอบเนี่ยเด็กกินเต้นในมุ้งเลยดิฉันเห็น
เห็นไหมเวลาเขาเสิร์ฟเขาจะมาพร้อมกับเจ้าเป็ด
คือวิธีการเสิร์ฟของเขาก็จะมีรูปลักษณ์ที่มันแปลกแหวกแนว

มีหมอนมีผ้าห่มหน่อยหลับสบายแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าร้านนี้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างมากนะครับ
เขาบอกว่าการที่จะขายอะไรนะคุณผู้ชมนะ

ใช่เดี๋ยวนี้นะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ

มันก็สามารถเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับสินค้าได้